บอกว่าดนตรีศิลปะพอเจริญมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
จะกลับไปสู่จุดเริ่มต้น back to basic ค่ะ
มาอีกแล้วรันเวย์ล่าสุดหลังจากที่เป็นถุงสำเพ็ง
โอ้ยตอนนั้นเราก็เพิ่งมาอันเคราะห์ด้วยกันนะเออเร็วนี้เองนะคะ
คอลเลคชั่นใหม่ออกมาแล้วโอ้ยถุงไปดูดีกว่าคุณผู้ชม
คิดว่าเห็นปุ๊บนึกถึงอะไรคะ?
เรียกร้องความสนใจต่อ แต่อันนี้ค่อนข้างอุบาทวะนะคะ ว้า
บอกว่า เขาเขียนอย่าง นี้ เออนะคะ ใช้คำนี้เหรอ
ราคาเนี่ยหรือก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด หมื่นเท่ากับถุงสำเพ็งรอบก่อนกระมังนะคะ
ก็เขียนถึงกระเป๋ารุ่นใหม่ของบาลองนี่แหละ
บอกอย่างที่เห็นอยู่นะคะซึ่ง
จำกันได้ฮือฮากันมากตอนนั้นโอ้โหเป็นไวรัลเลยแหละ
คนไทยเราเองก็ถือถุงสำเพ็งกันมาบอกโอ้นี่ไงคะมาจากรันเวย์เหมือนกันเดะนะคะ

ก็เป็นของที่ขายดีในย่านสำเพ็งนะคะ
ฝีมือดีไซเนอร์คนนั้นเนี่ยเทรนด์กระเป๋าสายรุ้งเนี่ย
ดีไซเนอร์หนุ่มวัย สามสิบสี่ ปีก็ออกมาระบุว่า
แรงบันดาลใจมาจากกระเป๋าขนของจริง

มีหลายคอมเมนต์เหมือนกันแล้วก็บอกโอ้โหเอาจริงเหรอบาลอง

ใช่เนี่ยค่ะ มีคนจีนไปคอมเมนต์ด้วย

จริงนะคะเป็นคนจีนเขียนมา
แล้วก็มีอีกบอกว่านี่มันกระเป๋าผ้าห่มเห็นเคยเห็นในจีนด้วย
บอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าไปก๊อฟมา

แต่เขาติดบาลองนะคุณติดติดบาเลนแบบเนี้ยแนบแนบ
แต่มันใช่มากอะยิ่งไอ้ตรงแถบบาลันที่แบบที่อยู่ด้านข้างอะ

ใช่ ใช่เหมือนชุดเครื่องนอน ใช่ แล้ว

เอาละค่ะใครมีอยู่ที่บ้านนะคะแนะนำให้รีบมาถ่ายรูปคู่ตอนนี้นะคะ
เพราะว่าจะได้จับกระแสไวรัลได้อย่างถูกต้อง
แต่ว่าที่มีที่บ้านเป็นถุงใสต้องเอาผ้าห่มใส่เข้าไปก่อน

ผ้าห่มก็เต็มกระเป๋านะ

มีไลน์ให้เลยนะคะจะได้ใส่ของได้ด้วย
ดิฉันรอลุ้นคอลเลคชั่นหน้าไม่ไหวเลยเนี่ยตอนนี้

ซื้อไหมคะพี่มิ้ว ทำไมล่ะคะเขมมาสอน ไม่ค่ะ ไม่เอา

เก๋กว่าเนอะ ผมได้ด้วย ประหยัด ไม่เปลือง ไม่เปลืองนะคะ